เอาเห็นแบบนี้แล้วดิฉันส่งผู้เข้าประกวดค่ะ

คือเนี่ยค่ะโยกหัวอยู่แบบนี้

ตอนที่เจ้าของเขาปิดเพลง
เออยังเต้นยังมันยังอยู่ยังมันยังโยกยังอยากโยกอยู่เลย

โอ้โหด๊อกแก๊กด๊อกแก๊กเนี่ยเหรอฮะ
แต่ว่าเนี่ยก็พยายามทำให้แล้วนะครับ

เลี้ยงยังไงอะทำไมเลี้ยงยังไงถึงได้แบบนี้
เจ้าของเขาบอกว่าอ๋อก็เลี้ยงตามใจไงล่ะครับ
ถึงเป็นแบบนี้ตามใจใครนะตามใจมูมูหรือตามใจเจ้าของ
คุณผู้ชมบอกหมูมู่น่ารักนะฮะเอ๊ะหรือมันคันบ้านท้ายของมัน
เหรอมันก็เลยแบบโยก เออมันก็เลยเกาบั้นท้ายนะฮะ